ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นสี่แยกที่อู่ทองสุพรรณบุรี
ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นแยกวัดใจ เพราะไม่มีสัญญาณไฟจราจรนะฮะ
คือรถคันนึงเนี่ยคนขับรถเป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปี
เดี๋ยวไปดูนะฮะจังหวะที่ขับผ่านแยกตรงนี้เนี่ย
คือมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่มานี่โอ้โหจังหวัดตรงนี้ฮะ
เต็มเต็มเลยนะคะ คือถ้าเห็นจากภาพเนี่ย
แม่พูดตรงรถเก่งนี่แทบไม่ได้เบรกอะ
ตรงสี่แยกนี่เห็นไหมฮะ พุ่งผ่านฟู้ไปเลยแล้ว
จักรยานยนต์มาพอดีเลย ซึ่งตรงนี้เป็นสี่แยกคันคลองชลประทานนะครับ
ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนอูทองอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
ไม่มีสัญญาณไฟนะฮะตรงนี้นะครับรถเก๋งสีขาวคันนี้นะครับ
กำลังผ่านสี่แยกตรงนี้จักรยานยนต์ก็กำลังผ่านเหมือนกันนะครับ
รถเก่งก็เลยชนจักรยานยนต์เข้าอย่างจังนะครับจักรยานยนต์มากันสองคนนะครับ
ทีแรกเนี่ยเจ็บทั้งสองคนนะฮะเป็นแม่กับลูกกันนะฮะ
ก็มีนางสาวสถิธรแก้วศรีงามอายุยี่สิบสี่ที่เป็นลูกสาวนะครับ
กับนางวราพรทัพใจหารอายุห้าสิบสี่นี่เป็นแม่ กู้ภัยมาถึงนี่ฮะ
ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจนางวราพรด้วยเพราะว่าเจ็บหนักนะครับ
สุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับผู้ที่เป็นแม่เนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนลูกสาวคือนางสาวสถิธร ตอนนี้ก็ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
คนขับรถยนต์ชื่อนายนัทธวัฒน์ จิโรภาสสกุลนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
บอกว่าขับมาจากอุทัยธานีจะกลับบ้านอยู่ที่ตัวเมืองสุพรรณ
มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย นัทวัฒน์เขาบอกว่าเขาไม่ทันมองว่ามันคือทางแยก
ตอนนั้นไม่ทันเห็นว่าเป็นทางแยกเขาก็เหยียบคันเร่งไปนั่นแหละ
ก่อนที่รถจะไปชนกับจักรยานยนต์ของสองแม่ลูกที่ขี่ผ่านมาพอดี
โอ้โห คือวันนี้ญาติได้รับศพของ นางวราพรมาบำเพ็ญกุศลที่วัดเขาพระนะครับ
ตะบนอูทอง แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
ลูกชายบอกว่าตอนไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยกู้ภัยกำลังปั๊มหัวใจแม่อยู่
ตอนนั้นคู่กรณีคือคนขับรถเก่งเนี่ยเข้ามาขอโทษ
ขณะที่ตัวเขาหันไปมองสภาพรถของแม่ที่ขี่กันมาเนี่ย
กับรถเก๋งคันนั้นเนี่ยเขาบอกโอ้โหเห็นแล้วจุกพูดไม่ออก
จุดนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเหลือเกินมีทั้งเจ็บทั้งตาย
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยมาทำอะไรให้หน่อย นะ ค่ะ
เพื่อชะลอความเร็วอะจะเป็นสัญญาณไฟเป็นลูกระนาดเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะ
ก็อยากให้ให้ให้ให้ทำเส้นตรงนั้นครับ ให้มันเป็นลูกระนาดหรือว่าอะไรก็ได้ให้
ให้รถมันชะลอได้มากที่สุด ไม่ไม่ต้องพุ่งมาอย่างนี้ครับ
นี่มันขับรถกันแบบว่ามันเหมือนไม่มีอะไรเป็นจุดชะลอความเร็วเลย
ผมว่าไม่ต่ำกว่าสี่ครั้งแล้วสี่ครั้งที่มันเกิดนี้ มีเสียชีวิตแน่นอน
แล้วก็บาดเจ็บหนักทั้งนั้นครับ มันไม่มีเบาเลยแยกเนี้ย
ขณะเดียวกันทีมข่าวของเรานะฮะผู้สื่อข่าวที่สุพรรณบุรีของเรา
นี่ฮะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือเส้น
บนถนนมันก็พอมีนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้เวลาเขาขับกันมา
เนี่ยเขาจะแหม่ เส้นลักษณะนี้จะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนนะ
พอถึงเวลามาตรงแยกตรงนี้คุณเขียนมาสอน
มันก็จะวัดใจแล้ว ค่ะแต่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะ
เพจไทยรัฐนิวส์โชว์บอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นแยกวัดใจ
ไม่มีสัญญาณไฟจราจรแต่มันเป็นทางแยกอะค่ะ

แล้วมองซ้ายมองขวาก่อนแล้วค่อยผ่านไป

ก็พุ่งเลยฮะทีนี้ก็ไปชนเลย

ท่านผู้ว่านัทพัฒน์สุวรรณประทีพบอกว่า

ไม่ให้มีอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
นี่ฮะ โอ้โห ค่ะ